ยังอยู่ที่เรื่องของพระภิกษุนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นข่าวเศร้าครับ
ที่ขอนแก่นฮะพระภิกษุท่านอายุแปดสิบสามปีแล้ว
ออกบินทบาทท่านก็อายุมากแล้วนะครับจังหวะที่กำลังข้ามถนนถูกรถกระบะ
ชนกระเด็นท่านไปมรณภาพเลยนะฮะส่วนคนขับรถก็รอมอบตัวอยู่ตรงนี้
โอ้โห อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นหกโมงเช้าครับคุณผู้ชมครับ
บนถนนมะลิวันบ้านโคกสูงตะบนขัวเรียงอำเภอชุมแพรหน้าวัดอรัญญาวาส
แพทย์นะฮะตำรวจกู้ภัยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
พบร่างของพระแสนรวมสิทธิ์อายุแปดสิบสามปี
เป็นพระลูกวัดอรัญญาวาสสภาพศพของท่านแขนขาหักครับ
คอหัก แม่ท่านมรณภาพอยู่ริมถนนเลยครับ
ห่างศพไปประมาณร้อยเมตรครับพบรถกระบะอีซูซูสีเทา
ทะเบียนสองทอพุเท่ากไก่สองศูนย์สองเจ็ด
กรุงเทพมหานครนั่นนะฮะหัวทิ้มลงไปครับข้างทาง
สภาพหน้ารถยุบครับกระจกหน้าแตกร้าวมีนายสังคมสวัสดิ์ผลนะครับ
อายุห้าสิบห้าปีเป็นคนขับรถไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
แต่อยู่ในอาการตื่นตกใจหน้าซีดเลยครับรอให้การกับเจ้าหน้าที่
สอบถามพระครูสันติธันโมภาษอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เจ้าอาวาสวัดอรัญญาวาสที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยท่านเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพระแสนเนี่ยเดินเท้าออกจากวัด
จะไปบินทบาทที่ตลาดโคกสูง พระแสนเนี่ยขอออกจากวัดมาล่วงหน้าก่อน
เพราะท่านอายุมากแล้วท่านเดินช้ากว่าพระรูปอื่น
ขณะที่พระแสนท่านเดินออกจากวัดมาได้ประมาณสักสามร้อยเมตร
ได้ยินเสียงดังโครมนะฮะเสียงเบรกเสร็จปั๊บเสียงดังโครม
พอเดินออกไปดูครับก็เห็นพระแสนถูกรถชนแล้วฮะ
นายสังคมคนขับรถกระบะคันเมื่อกี้เล่าบอกว่าเขาขับรถมาจากวัดหลักหกสิบ
ที่จังหวัดเลยตั้งแต่เช้ามืดแล้ว
จะพาพระสองรูปไปเยี่ยมญาติที่จังหวัดอุบลรัชธานี
พอมาถึงที่เกิดเหตุเห็นพระแสนท่านเดินข้ามถนนในลักษณะลังเล
เขาอ้างแบบนั้นนะคือไม่รู้ว่าท่านจะเดินข้ามหรือจะถอยกลับ
เขาก็อ่านใจไม่ถูกประกอบกับขับมาเร็วด้วยแหละ
ขับมาเร็วสูงเลยเขาบอกนะฮะเสียหลักพุ่งชนพระท่าน
ร่างกระเด็นมากระแทกกระจกด้านหน้าส่วนพระสองรูปที่นั่งมาในรถ

ก็มาตรงเนาะมาเล่นในมาตรงเนาะแล้วก็ไปฮอดแล้วก็ยึกยักยึกยักไปฮอดเป็นขาวหุ่นแล้ว เอาพวกส่งก็คือจังที่ถอยแต่บ่ถอย รถหลังก็น้ำมาบัดนี้ อืม อืม เขาก็
ตำรวจสภ.ชุมแพไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็ทำบันทึกประจำวัน
ไว้เป็นหลักฐานแล้วจะดำเนินคดีต่อไปครับ